แล้วค่ะจริงแล้วก็ถือว่าน่าจับตามองนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามีทัศนะความคิดเห็นของกูรูด้านนางงาม
ที่เขาจะมาแสดงความคิดเห็นว่าใครกันบ้าง
ที่จะได้รับผลกระทบต่อเหตุการณ์ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นระดับโลกในครั้งนี้ค่ะ
พากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียลและสร้างบาดแผลให้กับทุกคนในการประกวดครั้งนี้
โดยประเสริฐเจิมจุติธรรม ผู้คร่ำหวอดในวงการนางงาม
และเป็นกรรมการตัดสินการประกวดนางงามทั้งในและต่างประเทศมาแล้วกว่า สี่ร้อย เวที
ให้ความเห็นว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไม่เพียงจะสร้างตราบาปในใจนางงาม
และแสดงถึงความไม่เป็นมืออาชีพของผู้จัดการประกวดแล้ว
ผู้ทำหน้าที่พิธีกรอย่างสตีฟฮาวียังไม่สมควรที่จะได้ทำหน้าที่บนเวทีการประกวดใดๆอีกต่อไป
เพราะข้อผิดพลาดที่ร้ายแรงดังกล่าวแสดงถึงความไม่เป็นมืออาชีพของเขา
ถึงแม้ว่าจะออกมาขอโทษแล้วก็ตาม
พี่ว่าเป็นการประกาศผิดอย่างที่ไม่น่าให้อภัย
เพราะว่าทั้งหมดนี้เป็นการเป็นเป็นทำให้ทำทุกคนเสียหมดนะ
ทุกคนเสียหมดเริ่มตั้งแต่กองประกวดก่อน
ซึ่งกองประกวดเป็นปีแรกที่จัดการประกวดอันนี้
พอมาทำปีแรกปั๊บก็กลายเป็นคนมือไม่ถึง
มิสโคลัมเบียเนี่ยนอกจากจะเสียใจแล้วยังต้องอับอาย
เหมือนกับถูกลากมาตบกลางจักรวาลเลย
สองนาทีผ่านมากลายเป็นพลิกคว่ำขมำหงาย
มงกุฎถูกถอดออกไปต่อหน้าต่อตา
ณตรงนั้นต้องมีพ่อแม่ของมิสโคลัมเบีย
มีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงมีกองเชียร์
รองเท้ากี่คู่กี่คู่พี่ก็จะต้องคว่างขึ้นไป
มิสฟิลิปปินส์เองก็คงไม่มีความสุข

เธอจะถูกตาหน้าว่าเป็นคนโกงจากจากคนที่ไม่ชอบ
แล้วก็ เธอเหมาะสมไหมสำหรับการได้

และเธอก็จะไม่มีความภูมิใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์

พิธีกรเองถ้าตัวเองประกาศผิด
ณโมเมนต์ที่สำคัญมากขนาดนั้นเนี่ย
ก็แสดงความไม่เป็นมืออาชีพออกมา
วินาทีที่จะประกาศผลเนี่ยเป็นวินาทีที่สำคัญที่สุด
ไม่น่าเชื่อว่าพิธีกรที่มีชั่วโมงบินสูงขนาดนี้
มีทักษะขนาดนี้มีความสามารถขนาดนี้
จะพลาดในจุดนี้ได้ อาจจะไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า
ถ้ามีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นจะทำยังไง
พี่คิดว่าเป็นเป็นอาการของคนที่ไม่ได้ตั้งตัวอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยทิ้งเวลาไป สองสาม นาที
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสได้เห็น
สตีฟเป็นพิธีกรการประกวดนางงามอีกเลย

พี่คิดว่านี่ก็เป็นตราบาปในชีวิตของคนที่เป็นพิธีกร
แล้วยังเริ่มมีกระแสว่าเป็นการจัดฉาก
ซึ่งทุกครั้งมักจะมีข้อคอรหา
ว่ามีเรื่องของธุรกิจมาเกี่ยวข้อง
และครั้งนี้บางก็วิพากษ์กันถึงขนาดที่ว่า

เพราะเป็นปีแรกที่เปลี่ยนมือผู้จัดการประกวด

การประกวดนางงามกับเชิงธุรกิจเกี่ยวข้องไหม
พี่ยังเชื่อว่ามีโอกาสเกี่ยวข้อง
หลายต่อหลายครั้ง ห้าหก ปีติดต่อกันละ

มันก็อาจจะมีโอกาสแบบนี้

การทำร้ายความรู้สึกของผู้หญิงทั้งสองคน
หรือผู้หญิงทั้ง แปดสิบ กว่าคนบนเวทีเนี่ย

คนที่อยู่ในโดยเฉพาะในโลกโซเชียลเนี่ย
เอาภาพของการ์ดมามาต่อกับอันนั้น

พี่คิดว่าเราลองรอดูก่อน
เพราะในโลกโซเชียลเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้
ซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าประเด็นนี้กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจตลอด

ผลการตัดสินก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สาวงามจากฟิลิปปินส์ก็คว้ามงกุฎไปครองนะคะ

ตัวแทนสาวไทยของเราสวยไหม
สำหรับชุดแต่งกายประจำชาติในปีนี้ที่คว้ารางวัลมาได้นะคะ